คู่ใจนักช็อปคู่คิดร้านค้าจากธนาคารกรุงเทพ

คุณผู้ชมทางบ้านส่งไลน์มาคุยกับเราเยอะเลย
เราถามไปว่าคุณผู้ชมมีโปรแกรม
มว่าจะไปเที่ยวไหนบ้างช่วงสิ้นปีนี้

ส่งมาเยอะเลยค่ะส่วนใหญ่ก็จะบอกว่า

แต่ช่วงนี้ที่แพร่เนี่ยฝนตกเจ้านะคะ

คุณต้นบอกว่าอยากไปเที่ยวสุโขทัย
สุโขทัยก็ดีเขากำลังจะมีงานลอยกระทง
ถูกต้องอยู่ลำปางวังเหนือฝนตกเกือบทั้งวันเลย
คุณชูศักดิ์นะคะแล้วก็คุณรีนะคะบอกว่า
อยากไปเที่ยวเชียงรายจังนะคะ
คุณโมโมบอกว่าไปไหว้พระที่นครศรีธรรมราชจ้า
ไม่ได้ไปสิบกว่าปีแล้วคิดถึงใต้
อ๋อคิดถึงคนใต้
คิดถึงภาคใต้ ใช่คิดถึงเมืองใต้ปากใต้

เป็นลูกครึ่งก็อย่างนี้แหละผสมไปผสมมางงพูดภาษาอะไรดี
เอาล่ะคุณผู้ชมยังไลน์กันมาได้นะครับว่า
ช่วงเขาดาวน์ปีใหม่
วันที่ แบบว่าจะ สิ้นปีเนี่ยนะ สิ้นปี อ่า
จะไปเที่ยวที่ไหนกันดีมีโปรแกรมยังไงก็เล่าสู่กันฟังได้นะครับคุณผู้ชมครับ

ส่วนในช่วงนี้อ้าวเดี๋ยวไปดูอะไรแปลกกันหน่อย

ตอนนี้มีคนเขาแชร์นะภาพภาพหนึ่ง
คือทำให้ดิฉันแบบรู้สึกว่าโอ้โหอาหาร

แต่เป็นต้นกระถิ่นที่เขาไปทอดกระถิ่นกันนี่แหละค่ะ

ใช่แล้วแต่บางทีก็จะใส่ถังใช่ไหม

แต่ว่าคราวนี้เนี่ยนะมันสูงมากสูงจริง

ไปดูกันค่ะว่าใหญ่โตขนาดไหน

แต่ข้างบนตรงยอดเนี่ยทำไง

ที่สร้างความฮือฮาเป็นอย่างมากเลยกับงานบุญใหญ่
วันออกพรรษาของวัดสุทธาวาสวิปัสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ที่นี่เขามีต้นกระถิ่นยักษ์กว่าหกสิบต้นเลยนะ
โอ้โห ต้นเดียวนี่ว่าใหญ่โตแล้ว
นี่หกสิบต้นที่ใช้แบงค์ยี่สิบปากแบบนี้
แล้วก็เป็นต้นสูงใหญ่วางเรียงรายรอบอุโบสถ
จำนวนเงินกว่า ห้า ล้านบาท

เกิดจากจิตศรัทธาของพุทธศาสนิกชนทั้งสิ้น
ซึ่งพระครูประหลัดสุวัฒนมงคลวรคุณหรือว่า
หลวงพ่อรักสามสิบทัศน์เนี่ยนะคะท่านเจ้าอาวาสท่านบอกว่า
ปัจจัยบุญกระถิ่นที่ญาติโยมนำมาถวายนี้

จากคนที่ไม่เคยมาวัดก็ได้เข้าวัด
จากคนที่เข้าวัดอยู่แล้วก็ได้เข้าวัดมากยิ่งขึ้น
มาร่วมทำกิจกรรมบุญครั้งนี้ถือว่าได้ความสามัคคีด้วยนะคะ
และจะนำไปสมทบทุนสร้างพุทธมณฑลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าอีกด้วย
ซึ่งชาวเน็ตทุกคนที่ได้พบกับเรื่องราวนี้
ต่างก็เข้ามากราบอนุโมทนาสาธุกันทุกรายเลยทีเดียว
เรียกว่าเป็นภาพต้นกระถิ่นที่เราไม่ค่อยได้พบเห็นที่ไหนกันแบบนี้เท่าไหร่นะ
คุณดูนะคะมีหลากหลายคอมเมนต์ที่เข้ามาอนุโมทนาสาธุกันนะคะ
ก็เลยไม่แปลกใจเลยว่าทำไมในโซเชียลถึงพากันตื่นเต้น
กับเจ้าต้นกระถิ่นยักษ์ทั้งหกสิบต้นนี้
ก็คงคือที่ขึ้นชื่อว่าเป็นกระถิ่นสามัคคี
อย่างที่ท่านเจ้าอาวาสบอกแหละว่าคนที่ไม่ได้เข้าวัดก็มาเข้าวัด
คนที่เข้าวัดอยู่แล้วก็ได้เข้าวัดทำบุญมากยิ่งขึ้น
เกิดขึ้นจากความสามัคคีความร่วมมือร่วมแรงกัน
ก็เลยกลายเป็นต้นกระถิ่นสามัคคีขึ้นแบบนี้ แบบนี้
เห็นแล้วก็ชื่นใจนะ โอ้โหเรียกได้ว่าเงินยอดกระถิ่นนี่เยอะจริงนะ ใช่ค่ะ
ล้านบาทอนุโมทนาสาธุเลยนะคะ
สาธุคือฮาจริงแปลกใจอย่างที่บอกแหละว่า
ตรงยอดกระถิ่นเนี่ยไปปักเงินยังไง?
นั่นน่ะสิ ต้องมีคนสงสัยเหมือนเรา
หรือว่าอาจจะทำไว้ไงแล้วค่อยต่อต่อขึ้นไป

เพราะว่าเขาไม่ได้มีการแชร์ในโซเชียลว่าทำยังไง
เอาล่ะเดี๋ยวนี้กระถิ่นมันก็มีอะไรแปลกนะ

ถูกต้องต้องเป็นพุ่มกระถิ่นที่มัน
อือฮืออาหะโอ้โหแบบนี้
ก็ว่ากันไปยังมีอีกหนึ่งเรื่องที่เห็นแล้ว

ใครจะไปเชื่อเจ้าไข่มุกที่มันอยู่ในแก้ว
ที่มันอยู่ในชานมอะไรเนี่ยนะดูดกินจวบ

มันกลายเป็นว่าไปอยู่ในชามก๋วยเตี๋ยว

แบบนี้ก็ต้องร้องโอ้โหด้วยสิครับไปดูกันหน่อย

แหม

ไข่มุกแต่เป็นไข่มุกอย่างเดียวไม่ใส่ชาเนอะ ไม่ใส่
ไม่ใช่มันก็จะผสมกันเกินไปน้องใบตอง
หน้ามหาวิทยาลัยพยาวจังหวัดพยาวครับ
แล้วก็ร้านนี้คือร้านก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกไข่มุก
ที่เขากำลังล่ำลือกันในโลกโซเชียล
เยอะมากเลยที่เขาแห่กันแชร์กันในช่วงนี้นะครับ
เป็นไอเดียของน้องพิรยาแสนป้อเป็นนักศึกษาคณะ
แพทย์แผนจีนมหาวิทยาลัยพยาวนะครับ

เดิมทีอย่างที่บอกเป็นส่วนประกอบหลักของชานมไข่มุก

คือจริงเขาเรียกอะไรมันเป็นท็อปปิ้งของหวาน

โอ้โหแล้วทีนี้นะได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี
เหล่าบรรดานักศึกษาคนทำงานแถวนั้น
รวมไปถึงในโลกออนไลน์อย่างที่ผมบอกเห็นไหม
เขาแห่แชร์กันเพียบคนมาคอมเมนต์กันพลึบเลยทีเดียว
มันเป็นเรื่องฮือฮาตื่นเต้นมากในช่วงนี้นะ
สำหรับเมนูอาหารคาวที่เป็นไข่มุก

แล้วนี่คนแน่นร้านเธอบอกว่าเดิมทีนะครับ
วันหนึ่งขายได้สักประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ถ้วยต่อวัน

พอมีเจ้าเมนูนี้ขึ้นมาใส่ไข่มุกลงไป

โหทะลุร้อยทะลุร้อยชามต่อวันอะ

นั่นน่ะสิต้องอร่อยด้วยไงจริง
ถูกต้องมันอร่อยไงแล้วมันเข้ากันดีกับ
ตัวเม็ดไข่มุกนี่เจ้าของไอเดียคนนี้นะครับ ยังเด็ก
น้องพิรยาครับก็เล่าว่าแต่เดิมตนเองช่วยคุณแม่ขายก๋วยเตี๋ยว
แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเรือของคุณแม่ขายชามละสิบห้าบาท
จากนั้นเธอก็เอาก๋วยเตี๋ยวมาทาน
เสร็จปั๊บกินชานมไข่มุกไปด้วย

อันนี้จริงหรือมุกเนี่ย

ไม่ได้ทำหกใส่แต่ว่าเธอตั้งใจ

ลองเอาไอ้ไข่มุกเนี่ยมาใส่ลงในก๋วยเตี๋ยวดูว่ามันจะเป็นอย่างไรสุดท้าย

แล้วก็ขายในราคาที่แพงกว่าเดิมนิดเดียว

ถูกต้องครับแล้วร้านนี้นะทีเด็ดอีกอย่างหนึ่งก็คือ
เขามีบริการผักให้ฟรีใครชอบทานผักเยอะก็ไปตักเอาเลยเลย
ใส่ไปได้เลย ตัวต้วง
โอ้โหมีถั่วต้มด้วยเหรอ ถั่วตัว ไม่มี
จะบอกว่าถูกต้องแล้วนี่แหละครับไปทานกันได้นะครับ
แล้วก็เป็นร้านที่ถูกใจนักศึกษาแล้วก็คนวัยทำงานครับ
น้องใบตอง ช่วงนี้อะไรนี่แถวนี้มันฮิตมากเลยนะที่มันเกี่ยวกับไข่มุกเนี่ยนอกเหนือจะเอามาใส่ก๋วยเตี๋ยวแล้วนี่ เออทำไปได้ยังไงดูสิ ค่ะ อันนี้คือคั่วไก่ไข่มุก
แล้วอันนี้อะคะคุณ โอ้โหนี่มันปูดอง
ผัดซีอิ๊วไข่มุกเหรอ มันหน้าตาเหมือนสาคู
อันนี้พิซซ่าหน้าไข่มุก
มีแต่พิซซ่าหน้าฮาวาเอียน
อ่าส้มตำไข่มุกก็มา
โอ้โหเดี๋ยวนี้คนเรานี่นะมีไอเดียมากมาย

ไม่ใช่เหรอคะลักษณะเหมือนไข่มุกหล่นใส่
เป็นกะเพรากะเพราไข่มุกแล้วนี่แกงส้มมั้
ต้มยำต้มยำกุ้งไข่เจียวไข่มุก
อะไรอีกอะเดี๋ยวนี้ เยอะมาก โอ้โฮ อะไร
อะไรที่มันใส่ไข่มุกลงไปในช่วงนี้นี่

เออทำเป็นเล่นไป
ขนมจีนเนี่ยเปลี่ยนจากเส้นขนมจีนเป็นไข่มุก

แน่เหมือนกันนะอาจจะได้อีกหนึ่งรสชาติ
ค่ะเออเอาเดี๋ยวไปลองดูลองดูแล้ว

คุณผู้ชมถ้าเกิดเคยไปทานเมนูที่มันใส่ไข่มุกลงไปแปลกเนี่ย

เมื่อสักครู่คุณผู้ชมส่งมาว่าน่าทานนะ

ลองทานกันดูก็แล้วกันอร่อยไม่อร่อยยังไงก็มาบอกกันด้วย
แต่ว่าก็เป็นไอเดียเป็นจุดขาย
เดี๋ยวนี้เวลาเขาขายของอย่างที่บอกแหละว่า
มันต้องมีจุดขายมีไอเดียมันถึงจะทำการตลาดได้

เหมือนกับที่ร้านนี้ที่พัทยานะครับคุณผู้ชมครับ

ถึงแม้ว่าจะขายแค่ข้าวแกงธรรมดาธรรมดา

ขอเอาใจคนรักการทานข้าวแกงโดยเฉพาะ
เราไปกันที่พัทยาจังหวัดชนบุรี
จังหวัดนี้เนี่ยเขามีแต่ของอร่อย
และร้านที่เราจะพาไปทานนั่นก็คือ

จุดเด่นที่เห็นและสะดุดตา

ก็คือหน้าร้านเขานี่แหละครับ
ทั้งถาดทั้งหม้อและข้าวแกงวางเรียงราย
ยาวประมาณสิบเมตรได้แหม
อะไรจะยาวขนาดนั้นล่ะครับคุณเบิร์ต
ร้านนี้ถือเป็นร้านข้าวแกงสารพัดอย่างให้เยอะ
และมีกับข้าวเยอะที่สุดในพัทยาเลยก็ว่าได้
มีสารพัดเมนูอาหาร
ทั้งต้มผัดแกงทอดยำน้ำพริกจัดเต็ม

ไปถามเจ้าของร้านดูกันหน่อยว่า
เห็นร้านยาวขนาดนี้เนี่ยมีกี่เมนูกันล่ะครับเนี่ย

จริงๆทำมาจากต่อจากรุ่นพ่อฮะ

แล้วเราย้ายมาอยู่ที่นี่ได้ประมาณ ห้า ปีแล้ว
กับข้าวเราทำตอนแรกเราทำประมาณไม่กี่อย่าง
แล้ววันนี้ลูกค้าอยากจะกินนู่นกินนี่

จนทุกวันนี้กับข้าวมีประมาณห้าสิบกว่าอย่างขึ้นไป
บางทีก็ถึงเคยเคยทำมากสุดคือแปดสิบห้าอย่าง

กับข้าววางได้ประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบ อย่าง
เมนูเด็ดที่ร้านเป็น ชูชีปลาแซลมอนฮะเออ
เป็นเป็นส่วนท้องของปลาแซลมอนนะฮะ

น้ำพริกอ่องทางร้านนี้ไม่เหมือนร้านอื่นนะฮะ

แต่ที่นี่จะเผ็ดแล้วก็รสจัด
จ้านเหมือนคนพัทยาชอบกินรสจัดนะฮะ

แหมบอกได้เลยครับว่า
ตอนนี้เนี่ยน้ำลายสอมาก
อยากจะทานทุกเมนูเลยก็ว่าได้
ส่วนเรื่องของรสชาตินั้นก็ไม่ธรรมดานะ
สามารถคว้าใจได้ทั้งชาวไทย
และชาวต่างชาติกันเลยทีเดียว

บางทีก็เลือกหลายอย่างก็กินหลายอย่างอยู่
พวกต้มพวกพะโล้พวกต้มจืดนี่ก็กินอยู่ประจำ
แล้วพวกผัดพวกแกงของเขาโอเคอยู่

อืม Delicious, I like. อร่อยมากครับ

ใส่ใจทั้งความต้องการของลูกค้า

เรื่องของรสชาติก็ไม่ทำให้ผิดหวังเช่นกัน
สำหรับใครที่อยากมาตามรอยความอร่อยกับเรา

พิกัดอยู่ตรงไหนครับนายเบิร์ต
ถ้าใครอยากจะมาทานที่ร้านข้าวแกงในเบิร์ดนะครับ

ถ้ามาให้ดีจัดร้านเสร็จก็ประมาณหกโมงครึ่ง

ยังไงก็อย่าลืมมาทานร้านข้าวแกงในเบิร์ดนะครับ
เวลาจะทานเวลาจะสั่งคุณต้องทำอย่างนี้

โอ้ยมันจะยาวอะไรขนาดนั้น
โอ้แต่กับข้าวเขาวางเรียงยาวเป็นสิบเมตรเลยนะ

โอ้โหขยายยังไงอะ
ต้องไปซื้อทางซื้อที่เขานะ

จะขยายร้านแล้วขยายไซส์คนกินด้วย

กว่าจะเดินเลือกได้ปวดขาเลย

คุณผู้ชมค่ะยังคงส่งไลน์มาพูดคุยกันได้นะคะ

ท่านบอกว่าไปแม่สลองสิ

มีหลายต่อหลายที่เลยส่งมาพูดคุยกันนะคะ

ช่วงหน้ายังมีเรื่องราวสนุกให้ได้ติดตามกันนะคะ
โดยเฉพาะเรื่องราวในโลกโซเชียล
เป็นความน่ารักของครอบครัวหนึ่ง

ทำเอาลูกสาวเนี่ยงงไปหมดเลยคุณชนะ

มันขนาดไหนติดตามในช่วงหน้าครับ